จากประเทศไทยเจอกับเรื่องของอากาศที่แปรปรวนทั้งสัปดาห์
บางพื้นที่ก็ร้อนบางพื้นที่ก็หนาวแม้ว่าเข้าหน้าหนาวแล้วก็ตาม
ต่างประเทศเองก็เจอกับเรื่องของภัยธรรมชาติหลายพื้นที่เหมือนกัน
ติดตามพร้อมกันในจับตาเตือนภัยวันนี้ครับ
สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์
คุณผู้ชมครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหลายพื้นที่ในเมืองไทยของเรา
ต้องเจอกับความแปรปวนสภาพอากาศอย่างหนักหน่วงทีเดียว
และนอกจากในเมืองไทยของเราแล้วนะครับหลายพื้นที่ทั่วทุ่มโลก
ก็ต้องเจอกับเหตุการณ์เหมือนเหมือนกันนะครับแล้วก็บางพื้นที่นะครับ
เหตุการณ์เหล่านี้ก็นำมาซึ่งความสูญเสียทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สิน
ในค่ำคืนนี้เราจะมาไล่เรียงกันนะครับ
เริ่มต้นกันที่เขตมณฑลซินเจียงอุยกูนะครับ
ซึ่งอยู่บริเวณทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีน
อย่างที่เห็นในภาพนี้แหละครับที่นี่ต้องเผชิญกับหิมะที่ตกอย่างหนักตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาครับ
จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ส่งผลทำให้หลายเมือง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองอันไตครับต้องปิดสนามบินยกเลิกการเดินรถโดยสารระหว่างหลายเมือง
ทางการครับต้องเรียกประชุมฉุกเฉินแล้วก็ยกระดับการเตือนภัยสภาพอากาศเลวร้าย
จากระดับสีฟ้าให้กลายเป็นระดับสีเหลือง
ขณะที่เจ้าหน้าที่ครับตอนนี้ก็ต้องระดมกำลังการช่วยกวาดหิมะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ประชาชนในท้องถิ่นนะครับเขาก็บอกว่าหิมะที่ตกในปีนี้เนี่ยนะครับถือว่ารุนแรงมากๆทั้งๆที่เพิ่งเข้าสู่ฤดูหนาวเท่านั้น
จากประเทศจีนครับไปต่อที่นิวซีแลนด์เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าที่นี่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาดใหญ่เลยทีเดียว
ขณะนี้เองนิวซีแลนด์ก็เร่งอพยพนักท่องเที่ยว
รวมไปถึงประชาชนหลายร้อยคนออกจากพื้นที่เสี่ยงในเมืองไคคูรานะครับ

เป็นการด่วนหลังจากที่มีอัฟเตอร์ช็อกตามมาอย่างต่อเนื่องหลายครั้ง
จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดแปด เมื่อปลายสัปดาห์ก่อน
จึงทำให้ตอนนี้เมืองไคโคราครับซึ่งอยู่ใกล้ศูนย์กลางของแผ่นดินไหว

ส่วนที่กรุงเวลลิงตันถนนหลายสายปิดทำการ
รวมถึงมีการอบพยพผู้ที่อยู่ในอาคารหลายแห่งเพื่อความปลอดภัยครับ
ไปต่อกันที่เหตุการณ์หลุมยุบนะครับหลายคนคงได้เห็นภาพกันแล้ว
ที่เมืองฟูกัวกะนะครับก่อนหน้านี้เกิดหลุมยุบขนาดใหญ่เลยทีเดียว
โดยหลุมยุบนี้มีความกว้างประมาณสามสิบเมตร

ล่าสุดตอนนี้ก็ซ่อมแซมไปที่เรียบร้อยแล้ว
เป็นหลุมขนาดใหญ่บนถนนห้าเลนในย่านธุรกิจเมืองฟุกุโอกะ
ก็ถือว่าสามารถที่จะซ่อมแซมโดยใช้เวลาอย่างรวดเร็ว
โดยการถมปูนซีเมนรวมถึงทรายเข้าไปในหลุมครับ
ต่อกันที่สถานการณ์ความร้อนกันบ้างนะครับ
ตอนนี้เององค์กรอุตุนิยมวิทยาโลกแห่งสหประชาชาติ
ระบุแล้วนะครับว่าอุณหภูมิปีนี้เนี่ยนะครับเฉลี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งจุดสอง องศาเซลเซียส
จากในช่วงยุคก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรม
ซึ่งเท่ากับ สิบหก ใน สิบเจ็ด ปีที่ร้อนที่สุดเป็นประวัติการณ์ในศตวรรษนี้
มีอุณหภูมิสูงเกือบสององศาแล้ว
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าแต่ละปีที่เพิ่มขึ้นก็จะทำให้อุณหภูมินั้นสูงขึ้นตามไปด้วย
สูงขึ้นของอุณหภูมิแบบนี้แน่นอนครับส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทั้งทางบกทางน้ำ
และเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การเกิดภัยทางธรรมชาตินั้นรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
ไปต่อที่อิหร่านครับที่นี่ต้องเผชิญกับเรื่องของมลพิษทางอากาศอย่างรุนแรงเลยทีเดียว
จนตอนนี้ต้องมีการสั่งปิดโรงเรียนโดยเฉพาะในกรุงเตฮาราน
ตอนนี้อย่างที่บอกเลยครับว่าเหตุการณ์นี้ยิ่งทวีความรุนแรงครับเมื่อเข้าสู่ฤดูหนาว
โดยกลุ่มควันพิษสีขาวได้แผ่ปกคลุมทั่วกรุงเตฮาราน
รวมไปถึงตอนนี้จึงทำให้ชาวเมือง สิบสี่ ล้านคนครับต้องหลบอยู่แต่ในอาคาร
ใครที่ออกมานอกบ้านก็ต้องสวมหน้ากากอนามัย
เพราะว่าตอนนี้ค่าฝุ่นละอองที่วัดได้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก จุดนะครับ
ซึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบหก จุดนี้เนี่ยนะครับถ้าหากเรามาเปรียบเทียบกับค่ามาตรฐานแล้วก็พบว่า
สูงกว่าค่ามาตรฐานขององค์การอนามัยโลกถึงสามเท่าเลยทีเดียว
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับโลกของเราใบนี้ตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแน่นอนครับ
เมืองไทยของเราเองก็ต้องจับตากันต่อไปนะครับ
เรื่องของฝนเรื่องกับของความหนาวเย็น
ยังมีโอกาสที่จะต้องเจอกันในหลายพื้นที่เลยทีเดียว
ที่สำคัญดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ